ต้องถามคนที่อยู่พัทยากันหน่อยนะคะเมื่อช่วงประมาณสักหนึ่งทุ่มที่ผ่านมามีใครได้ยินเสียงปืนบ้างไหมเพราะว่าตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งมาว่าโอ้โหได้ยินเสียงปืนดังขึ้นฟ้าหลายนัดเลยนะคะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูเนี่ยเจอนางสาวธนาสิริคนดูแลบ้านกับนางสาวพรทิพย์แม่บ้านค่ะ
ก็รีบมาหาตำรวจเลยบอกว่าโอ้โหมีคนยิงปืนขึ้นฟ้าคุณตำรวจ
อยู่ในอาการคลุ้มคลั่งนะคะยิงปืนขึ้นฟ้าไปสี่นัดนี่
คนนี้แหละค่ะนี่เขายิงเสร็จแล้วแล้วเขาก็หลบเข้าไปอยู่ในบ้านของตัวเอง
ประตูเงียบเลยนะคะครับคือเธอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
นายอเล็กซานเดอร์คนนี้เนี่ยเมื่อประมาณสักสามวันก่อน
เห็นว่าพาผู้หญิงมาที่บ้านแล้วทะเลาะกันทะเลาะกันไม่พอ
ผู้หญิงอะค่ะทะเลาะกันเสร็จปุ๊บเดินออกมาหน้าบ้าน
ไปทุบรถนายอเล็กซันเดอร์พังยับเยินหมดเลยครับ
ก็เลยคิดว่านายอเล็กซันเดอร์คงจะเครียดนะคะทั้งเรื่องของของที่พังแล้วก็ทะเลาะด้วย
เธอสองคนไปสอบถามเรื่องการเช่าบ้านว่าเอาจะยังไง
จะเช่าต่อไหมอะไรแบบไหนอยู่อยู่อเล็กซันเดอร์ที่อยู่ในอาการมืนเมาอะค่ะ
มาก วิ่งหนีเลยเพราะว่าพอเอาปืนจ่อหัวเสร็จปุ๊บเขาหันปลายกระบอกปืนขึ้นขอบฟ้าค่ะ ครับ
แล้วก็ยิงไปสี่ถึงห้านัดเธอบอกอุ้ยแจ้งเจ้าหน้าที่แทบไม่ทันไง
ดีวันนี้หนูก็เลยมาคุยกับเขาเรื่องที่ว่า
พอดีอาทิตย์หน้าเขาต้องต่อสัญญาถ้าเขาอยากต่อนะคะก็เลยจะมาถาม

เรื่องต้นตอนนี้เนี่ยตำรวจยังล้อมตัวอยู่นะอยู่ล้อมบ้านอะ
เพราะเจ้าตัวยังอยู่ในบ้านล้อมมาสองชั่วโมงแล้วนะคะเขายังไม่ยอมออกมาเลย
ก็เลยต้องตรึงกำลังเฝ้าปิดล้อมไว้เพราะว่านายอเล็กซันเดอร์เขามีปืนและเป็นปืนจริงด้วย
ตอนนี้ก็พยายามที่จะหาข้อมูลเพื่อจะเอามาเจรจากลายเกลี่ยเพื่อให้ยอมมอบตัวค่ะ
คือตอนนี้ชาวบ้านในระแวกนั้นแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างหวัดภาวะเหมือนกัน
เพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าเกิดมึนเมาแล้วคลุ้มคลั่งเนี่ยจากยิงปืนขึ้นฟ้านี่จะออกไปไล่ยิงคนอื่นหรือเปล่าไง
แต่เจ้าหน้าที่ไปดูแลพื้นที่ไว้แล้วนั่นแหละ

ที่ว่าตัวเขาเองนั่นแหละจะทำอะไรกับตัวเองหรือเปล่า

เข้าไปควบคุมตัวเขาเพื่อระงับเหตุการณ์ได้ตอนไหน